รื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องเฉาโชว์ของวงการสถานศึกษาและเกิดในโรงเรียนนะคะ
กับศึกคอซอง รุ่นพี่โหดมสองลากมหนึ่งมาตบในอาคารเรียน
ข้อหาหมั่นไส้และหนำซ้ำเนี่ยยังบอกว่าต้องกราบตีนเท่านั้นกราบเท้าเท่านั้นถึงจะเรียนที่นี่ได้
ให้คุณผู้ชมดูนาทีเกิดเหตุหน่อยค่ะ

เป็นเยาวชนแล้วก็เหตุเกิดในโรงเรียนด้วยนะคะบริเวณแบบเหมือนกับเป็นด้านหน้าของห้องเรียนในอาคารเรียน
ของผู้เสียหายคือเหมือนมีเพื่อนนักเรียนนี่แหละส่งไปให้ซึ่งเหตุการณ์นี้เด็กที่เสียหายเนี่ยอายุเพียงแค่สิบสองปีเท่านั้น
น่ะนะคะน้องยังเรียนอยู่มหนึ่งอยู่เลยแล้วถูกเพื่อนมหนึ่งด้วยกัน
แล้วก็รุ่นพี่มสองรวมเจ็ดคนเนี่ยรุมทำร้ายไหนจะตบตีกระทืบกระชากหน้ากากอนามัยบังคับให้กราบเท้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งของพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ คุณแม่เห็นแล้วก็บีบหัวใจเหลือเกิน
ทนไม่ไหวนำคลิปแบบนี้มาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนเพราะว่ารับไม่ได้รับไม่ได้และหนำซ้ำ
ก็รู้ด้วยนะคะว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยโดนทำร้ายมากกว่าหกครั้งด้วยกันคุณแม่บอกรับไม่ได้จริงๆโดนทำร้ายบ่อยเหลือเกิน
ส่วนสาเหตุที่ถูกทำร้ายค่ะเนื่องจากว่าเพื่อนนักเรียนด้วยกันเนี่ยนะคะ
เขาเหมือนแบบเพื่อนนักเรียนที่เป็นเด็กมหนึ่งดูดบุหรี่ไฟฟ้าในห้องเรียน
ผู้เสียหายเด็กผู้เสียหายก็เลยบอกว่าเหม็นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเพื่อนก็เลยแบบอะหมั่นไส้แล้วไง
ครับ ไม่ชอบแล้วหนึ่งทีนี้ก็ส่วนรุ่นพี่มสองที่รุมทำร้ายเนี่ยก็โดนข้อหาแบบหมั่นไส้
ไม่ชอบเด็กผู้เสียหายนี่แหละที่แบบไปมองหน้าเขาหรืออะไรแบบนี้สุดท้ายทั้งหมดก็เลยยกพวกรวมเจ็ดคนมาตบตี
แล้วก็บังคับให้กราบเท้าถึงจะเรียนอยู่ที่นี่ได้ อันนี้คือเจ้าถิ่นที่โรงเรียนหรือเปล่า เก่งซะเหลือเกินเนาะ
ไม่ทราบนะคะทีนี้เรื่องนี้ภายหลังจากเกิดเหตุค่ะโรงเรียนก็มีการเชิญผู้ปกครองมาพูดคุยกัน
แต่ปรากฏว่าคุณแม่ของผู้เสียหายเขาติดใจคาใจตรงที่ว่าเด็กเจ็ดคนเนี่ยไม่ได้โดนลงโทษเลย
แต่กลับกลายเป็นว่าลูกสาวของเธอซึ่งโดนทำร้ายโดนตำหนิอยู่คนเดียว
ก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สภ.ฉะเชิงเทรานะคะเพื่อหวังให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แต่ปรากฏว่าพอเข้าแจ้งความมันรู้อีกข้อมูลนึง
ปรากฏว่าหนึ่งในเด็กคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกตำรวจของสภเมืองฉะเชิงเซาด้วย

ใช่เขาก็เลยบอกว่าอุ๊ยแล้วแบบนี้จะมั่นใจได้ยังไงว่าลูกสาวของเธอที่โดนตบตีเนี่ยจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ขณะเดียวกันคุณแม่ยังบอกอีกข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญนะคะคุณผู้ชม
คุณแม่ของผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าเคยถูกแม่คู่กรณี
ก็คือแม่ของเด็กที่ว่าเป็นลูกตำรวจพูดง่ายภรรยาตำรวจอะ
อืมเหมือนเคยท้าตบคุณแม่ตัวต่อตัวด้วยอ่า
อันนี้คือลูกตีกันไม่พอแม่ท้าตบกันด้วย
แถมยังโดนภรรยาตำรวจเนี่ยขู่จะยิงหัวให้ตาย
อันนี้ข้อมูลจากคุณแม่บอกนะคะก็เลยนำเรื่องนี้มาร้องเรียนสื่อมวลชน
หวังว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุดด้านกฎหมายเพราะว่าคุณแม่แล้วก็น้องกลัวเรื่องความปลอดภัย
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณแม่บอกว่าวันจันนี้เดี๋ยวเตรียมเข้าไปโรงเรียน
พร้อมกับพนักงานสอบสวนเพื่อไปพูดคุยกันแล้วคุณแม่บอกว่าอาจจะมีการแจ้งความคุณครูเพิ่มเติมด้วย
เพราะว่าคุณครูเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ว่าลูกสาวแบบเข้าห้องปกครองบ่อยครั้ง
ซึ่งคุณแม่บอกว่ามันจะจริงเหรอมันไม่น่าใช่
และที่สำคัญอยากจะให้เป็นเคสตัวอย่างใครที่ส่งลูกไปเรียนนะคะ
ก็อยากจะให้แบบดูแลให้ดีหน่อยถ้าลูกกลับบ้านมาแล้วมีอะไรผิดปกติ
เช่นภาวะเสื่องซึมบาดแผลพกช้ำดำเขียว
ลองพูดคุยดูหน่อยเพราะว่าอาจจะโดนทำร้ายแบบกรณีนี้หรือเปล่า
แต่อย่างไรก็ตามก็ให้ความเป็นธรรมกับฝั่งนู้นด้วยนะ
เจ็ดคนรวมถึงลูกตำรวจเขาอาจจะมีข้อเท็จจริงในมุมของเขา
ซึ่งไทยรัฐทีวีก็รอฟังคำชี้แจงเหมือนกัน
ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
แต่ดูจากคลิปจากภาพแล้วน้องมหนึ่งก็โดนกระทำหนักนะฮะ
ควรจะเอาผิดคนที่ทำด้วยแล้วก็สอบสวนให้มันเห็นผลด้วยแล้วกันนะครับ